เข้าสู่หน้าร้อนแบบนี้ต้องระมัดระวังหลายโรคภัยนะครับ

คุณผู้ชมตอนนี้เทศบาลตำบลสุรนารี
ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติสุนัขบ้านะครับ

เพราะว่ามีสุนัขบ้าออกอารวาส
ในขณะที่ปศุสัตว์จังหวัดนั้นก็ลงไปในพื้นที่ของตำบลศรีมุม
ไปตรวจสอบเร่งหาฝูงสุนัขปีศาจ

กัดเป็ดและไก่ชาวบ้านตายไปจำนวนมากแล้วครับ
สุนัขพันธ์ไซบีเรียนผสมกับพันธุ์ไทยนะครับ
เมียอายุประมาณ สามถึงสี่ ปี

ที่ชาวบ้านมะกอกหมู่ที่สิบตำบลศรีมุม
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกสุนัขออกอารวาสกัดกินเป็ดและไก่ชนของชาวบ้าน
ตายไปมากกว่า ห้าร้อย ตัวแล้วนะครับ
ก็ร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือ
ล่าสุดนายวิมุตธนุธรรมนอกปศุสัตว์อำเภอเมืองนครราชศรีมา
จัดชุดสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ครับ
เพื่อหาข้อมูลและสังเกตพฤติกรรมของฝูงสุนัขปีศาจ
พร้อมกับออกไล่ล่าร่วมกับชาวบ้านนานกว่าสามชั่วโมง
แต่ก็ไม่สามารถจับตัวได้นะครับ
เนื่องจากว่าสุนัขฝูงนี้ระมัดระวังตัวและไม่ยอมเข้าใกล้ผู้คน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องล้มเลิกการจับในที่สุดครับ
ด้านนายวีรเดชเพชรนุ้ยเจ้าพนักงานสัตวบาล
สำนักงานประสุทธิ์อำเภอเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
สุนัขพันธ์ไซบีเรียนปกติแล้วก็จะมีนิสัยดุร้ายเหมือนกันนะครับ
ชอบกัดสัตว์อื่นอยู่แล้วอีกทั้งวันนี้การจับก็ล้มเหลว
จึงวางแผนกับชาวบ้านอีกครั้งเพื่อเข้ามาจับภายในสัปดาห์นี้แหละครับ
ขณะเดียวกันก็ขอความร่วมมือให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์เสียงตามสายอย่างต่อเนื่อง
เตือนให้ชาวบ้านนั้นเพิ่มความระมัดระวังและหาวิธีป้องกันสุนัขจรจัดฝูงนี้ไปก่อน
ทั้งการปิดสุ่มไก่ให้แน่นหนาเนื่องจากว่าสุนัขค่อนข้างจะดุร้าย
แล้วก็อยู่ในช่วงติดสัตว์ด้วยนะครับ
ขณะที่นายสมยศรัตนปริยานุชนายกเทศมนตรีตำบลสุรนารี
ประกาศให้เขตเทศบาลตำบลสุรนารีเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติสุนัขบ้า
และเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับชาวบ้านทั้งตำบล
คาดว่าจะฉีดวัคซีนครบทุกคนภายในเดือนมีนาคมนี้ครับ